เรื่องของแมวใครจะเชื่อว่าทำให้ถึงขั้นจะแจ้งความกัน

แล้วเขาก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยอุ้มแมวเข้าไป

ปรากฏว่าพอไปดูวงจรปิดโอ้โห

ผู้ชายก็เลยเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้เอาเจ้าไทเกอร์ของเขาไป
แต่เรื่องมันจะจบอย่างไรนี่สิคุณผู้ชม

คุณโนรีเป็นผู้หญิงที่ถูกกล่าวหาก่อน
เธอถูกกล่าวหาว่า อุ้มแมวพันธุ์ผสมระหว่างเปอร์เซียกับสกอตติชวัยแปดเดือนชื่อไทเกอร์ไป
แล้วเจ้าของเนี่ยก็เอาคลิปนี้มาโพสต์
เห็นว่าคุณโนรีเนี่ยไปนั่งในร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
แล้วมีพยานเป็นเจ้าของร้านก็บอกว่าคุณโนรีเนี่ยขอเชือกไปผูกแมวด้วย
หลังจากนั้นได้เชือกปุ๊บ เธอก็อุ้มแมวขึ้นมอเตอร์ไซค์ ขี่หายไปครับ
ภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อสามทุ่มของวันที่สามกันยายน
หนุ่มเจ้าของแมวไทเกอร์ที่พยายามตามหาเจ้าไทเกอร์อยู่
ก็วอนให้ผู้พบเห็นเนี่ยแจ้งเบาะแสของผู้หญิงคนนี้หน่อย
อยากจะตามมาหาเจ้าไทเกอร์คืนมา
หลังจากนั้นคุณผู้ชมพอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไป
คุณโนรีผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปนี้เห็นเรื่องราวปุ๊บ
ร้อน ร้อน อดเขาเรียกว่าร้อนใจอะ

คุณโนรีเซนหลวงอายุ ห้าสิบ ปี บอกว่าเธอไปติดต่อพูดคุยกับหนุ่มเจ้าของแมวไทเกอร์แล้ว
นัดมาเลย มามาเจอกันที่หน้าร้านอาหารจุดเกิดเหตุครับ
คุณโนรีพยายามอธิบายให้ฟังว่าแมวลายสลิดตัวนั้นที่อุ้มไปนั่นน่ะ

กังฟูเป็นแมวของลูกสาวเธอที่เธอเพิ่งจะไปนำมา
ผสมพันธุ์กับแมวที่เลี้ยงไว้ที่บ้าน
ให้คุณเนี่ยตะโกนเรียกชื่อไทเกอร์เลย
พอผู้ชายเรียกไทเกอร์ไทเกอร์ไทเกอร์

ฟูแต่ไม่ได้ตอบสนองต่อชื่อไทเกอร์ครับ ทั้งคู่เนี่ย
คุณผู้ชมทั้งคุณโนรีและผู้ชายฝั่งที่กล่าวหาว่า
คุณโนรีเอาแมวของเขาไปก็ไปที่สภบางบัวทองจะได้ไกลเกลี่ย
เรื่องจะได้จบต่อหน้าตำรวจแต่ยังตกลงกันไม่ได้ครับ
เดี๋ยวต้องให้ฟังคุณโนรีเจ้าของแมวหน่อยเจ้าของแมวกังฟูที่บังเอิญ
บังเอิญเจ้ากังฟูก็สีสลิดลายสลิดเหมือนกับเจ้าไทเกอร์ครับ
ป้าก็พาเขามาบ้านนะแล้วก็ให้เขาดูว่าใช่ไม่ใช่ ถ้าใช่มึงก็เอาไปถ้าไม่ใช่ก็เรื่องของมึงป้าก็พูดกับมันอย่างเงี้ยอ่ามันก็เรียกไทเกอร์ไทเกอร์แต่แมวป้าน่ะชื่อกังฟูเนี่ย แต่เนี่ยชื่อ
กังฟู ที่เอามาจาก บ้านลูกสาว ชื่อกังฟู หน้อย่างเงี้ย ความรู้สึกจริงๆนะเจอปุ๊บก็บอกป้า ผมขอโทษนะ ผมเจอแมวผมแล้ว ป้า ขอโทษนะ ผมยังไม่เจอแมวผมเลย ผมเครียด เราก็ยังเออ อ่า ยังไง
ยังให้อภัยแต่ไม่ใช่มาอีกวันหนึ่ง
เอาเราไปลงเนี่ยดูดิ มันไม่ใช่แล้วแหละ เอาไปลงอีก เอาไปลง
ทั้งที่เราไม่รู้เรื่อง คือคุณโนรีเขาก็พูดในมุมของเขานะ

คนมาด่าคนมาวิจารณ์เธอไปต่างนานา

โอ้ยไม่มีใครให้กำลังใจเลยเหรอ?

แล้วก็พร้อมจะสู้คดีที่ถูกกล่าวหาว่า
เธอไปขโมยแมวอย่างถึงที่สุดเลย

ออกตัวแรงก็อย่าเพิ่งไปด่าเขา

ค่ะไทเกอร์ กังฟู เออ